ตอนไปยื่นเรื่องครั้งแรกอะรู้สึกว่าโอเคมั่นใจเหมือนมีที่พึ่ง
แต่พอผลออกมาแบบนี้ได้ฟังวันนี้นะคะ คือบอกเลยว่า
รู้สึกเลยว่าการอยู่ใน สถานการณ์แบบนี้อยู่ในบ้านในเมืองเนี้ย
มันพึ่งหน่วยงานรัฐบาลไม่ได้จริงจริง เจอกับตัวเองเลย
คือไอ้แบบไอ้วลีลูกฉันเป็นคนดีเนี่ยไม่คิดนะว่าจะมาเจอใน
ในวงการการรักษาพยาบาล ทั้งๆที่เราเห็นอยู่แล้วว่ามีความผิด
ทั้งๆที่เราเห็นอยู่แล้วว่าส่งผลกระทบส่งความเสียเออ
ก่อให้เกิดความเสียหายกับประชาชน แต่บอกว่าไม่มีอำนาจ
ถ้าไม่มีอำนาจแล้วเขาให้คุณมากำกับดูแลทำไม
คิดว่ามันมีเคสแบบนี้แค่คนเดียวไหมเนี่ย ที่เอาเรื่องเนี่ยก็คงมีแค่คุณเอ๋
นั่นแหละเพราะว่าคนอื่นก็คงไม่ได้ไปเคลมประกัน
หรือไปตรวจเจอบ่อยแบบนี้ เป็นเคสที่ไม่ค่อยเคยเห็น
ไม่เคยเห็น เคสนี้มันต้องบังเอิญจริงๆคุณภาคภูมิ
คือคือหนึ่งคือเอ๋ต้องเป็นมะเร็งแล้วต้องเป็นมะเร็งที่ปากมดลูกด้วยนะ
อ่าเพราะถ้าเป็นมะเร็งที่อื่นเป็นมะเร็งเต้านม
จะไม่เจอเอกสารใบนี้ เพราะว่าเอกสารใบเนี้ย
เอกสารไปวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยเราไปตรวจเราเป็นอาการ
ประจำเดือนมามากมันเลยไปสอดคล้องกับที่เราเป็นมะเร็งปากมดลูก
ประกันเลยปฏิเสธพอประกันปฏิเสธเอกก็เลยได้ไป
ไปขอเอกสารมาแล้วถึงเจอพอเอ๋เจอเอกสารใบนี้
เอ๋ไปสอบถามเอ๋ถึงเจอเรื่องของวันที่ ของเรื่องที่ admit เกิน
เรื่องท้องเสียอ่าแล้วพอไปดูเอกสารการแอดมิตเกินอีก
เอถึงมาเจอว่าเอ้ยในใบประวัติการรักษาไม่มีบันทึก visual
ไม่มีบันทึกข้อมูลคนไข้โดยละเอียด ไม่มีอะไรเลย วัดความ
แล้วเอกก็ไปเจออีกว่า การบันทึกเขาเรียกอะไรอะ
บันทึกข้อมูลการรักษาของโรงพยาบาลนี้มันแปลก
คือแอบไปแอดมิดคืนเดียวเนี่ยอ่าเขาลงเอ๋ว่าเอ๋
ท้องเสียน่ะคือถ่ายเหลวท้องเสียสามสิบครั้งอะ
ซึ่งทั้งหมดเนี่ย หน่วยงานที่เขาตรวจสอบให้
คือสบสเขาบอกเขาไปตรวจแล้วเป็นเรื่องกรอกข้อมูลผิด
คุณเอก็เลยบอกโอ้โหติดใจเลยอย่างนี้ เขาตรวจยังไง
เขาไม่เห็นเอกสารที่เอ๋ยื่น ใช่ค่ะวันนี้ไปปคบกันใช่ไหม ครับ
แจ้งเรื่องอะไรบ้างฮะ เรื่องของปลอมเอกสารใช้เอกสารปลอม
เพราะเรายังติดใจเรื่องเวทระเบียน อ่าเอาละแล้วก็ส่วนเรื่องเงินเยียวยา
กับทางโรงพยาบาลเราก็จะเดินหน้าทางคดีของเราต่อไป
เพราะเราไม่รับเรื่องการดูแลสุขภาพสองแสนใช่ค่ะใช่

มีอะไรฝากบอกถึงสังคมหน่อยไหมเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้น
คือสุดท้ายเนี่ยถ้าสมมุติว่าเอกจะเรียกร้องแล้วเอกไม่ได้อะไรเลยเนี่ย
อันนี้คือเอ๋โอเคแล้วเพราะว่าเจตนาของเอ๋ตั้งแต่แรก

แต่ว่าพอมันเหมือนแบบพอเราพยายามค้นหาข้อมูลค้นหาความจริง
เราเจอแต่ข้อพิรุษเจอแต่ข้อสงสัยเจอทุกอย่างหมดเลย
จนวันนี้เดินหน้าต่อก็คือสองวัตถุประสงค์แน่นอนเลย

กับสองคือเรียกร้องการตรวจสอบเรียกร้องให้มันให้ ให้มันเกิดข้อเท็จจริง
เพื่อที่ว่าต่อต่อให้สุดท้ายนะเอ๋ไม่ได้อะไรเลยอะ
ขอให้เรื่องครั้งนี้มันเป็นอุทาหรณ์ให้คนอื่นบ้าง
คืออย่างน้อยคือเราเนี่ยเอาข้อมูลมากองให้แล้วอะ

คือโอเคคุณจะบอกว่าก่อนหน้านั้นคุณไม่เคยรู้มาก่อนว่ามีความผิดพลาดอะไรเลย

แต่วันนี้เราเอาข้อมูลของเรามากองให้แล้วว่ามันมีความผิดพลาดจริง
แล้วมันเป็นความผิดพลาดที่ ใช่ ตรวจสอบให้หน่อยเถอะ
ให้มีดำเนินการมาตรการอะไรมากกว่านี้หน่อยเถอะ
นายรณรงค์ผมสุดท้ายจริงฝากบอกไหมเรื่องนี้
คืออันหนึ่งนะครับผมอยากให้ทุกโรงพยาบาลดูแลเวทระเบียนของคนไข้
ซึ่งเป็นข้อมูลส่วนบุคคลของแต่ละคนให้ดี
ไม่ใช่นึกใครอยากจะกรอกก็กรอกเข้าไป

แต่พอมันเกิดความเสียหายบอกไม่มีความผิด

เอาละขอบคุณจริงๆนะครับที่มาพูดคุยกัน เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทาง ครับ